ข่าวนี้ชนกันสนั่นแยกมาอีกแล้วค่ะรถบรรทุกพ่วงเนี่ยจริงเขาก็มาถูกนะ
เพราะว่าเห็นสัญญาณไฟเขียวก็ขับออกมามาทางตรง แ ต่ปรากฏกระบะฝ่าไฟแดงมาแล้วก็ชนกันแบบนี้ค่ะ ครับ
มันมันไม่เห็นหรือยังไงเนี่ย
อืม โอ้โห
โอ้โหถูกชนจนลากไปอีกฝั่งเลยนะ
ไปเลนสวนเลยนะฮะ เมื่อกี้คุณเห็นประกายไฟที่ล้อไหม
คือแบบแป๊บออกมาอีกมุมนึงอะนะคะ
ครับเนี่ยเนี่ยจังหวะมุมเนี้ยดูสิอ่าฮะ
กล้องวงจรปิดค่ะ แยกไฟแดงหนองเสม็ดขาเข้าสัตหีบหมู่หนึ่งที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะจับภาพได้เลย ครับ
แต่เอาความจริงนะด้วยทางตรงนี้กระบะเขามาบางทีเขาก็มองไม่เห็นทางฝั่งนี้ใช่ไหม
คือมันเป็นแยกแบบเฉียงนะคุณ

แยกนี้มีไฟเขียวไฟแดงชัดเจน
ใช่แต่กระบะฝ่าสัญญาณไฟแดงออกมาไงคะแล้วก็เลยมาชนกันกลางแยกแบบนี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนประมาณตีห้าที่ผ่านมานะคะ
แล้วตำรวจสพบทองก็รีบไปตรวจสอบเลยค่ะจุดตรงนี้ในกระบะเนี่ยนะ
เป็นกระบะสี่ประตูสีบอลสภาพดูสิรถกระบะก็พังเสียหายยับอะค่ะ
มันโดนชนกระเด็นมาอยู่อยู่ตรงเกาะกลางถนนคนขับเองน่ะก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสคือนายหัสชัยอัศวะทองกรอ๋อตัวนายหัสชัยเนี่ยนะจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนขับ
คุณผู้ชมเขานั่งอยู่ตรงเบาะเขาเป็นคนขับนี่แหละค่ะ
หมดสติตอนนั้นปลุกนะปลุกเท่าไหร่ก็แบบไม่ตื่นชีพจรก็ไม่มี
และที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเจ้าหน้าที่เขากำลังเร่งปั๊มหัวใจอยู่นะคะ
เอาอุปกรณ์ตัดทางงัดออกมาแล้วก็ช่วยเหลือนำตัวนายหัสชัยคนขับออกมาได้
แล้วก็รีบส่งต่อที่โรงพยาบาลบ่อทองสุดท้ายตัวคนขับนายหัสชัยเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ห่างออกไปอีกหน่อยนึงเนี่ยก็มีรถบรรทุกพ่วงที่โดนชน
รถบรรทุกพ่วงนี่ก็ด้านหน้ารถก็พังยับเหมือนกันดูสิ
เพราะว่าหลังจากสองคันนี้ชนแล้วก็ไปลากไปฝั่งนู้นเลย
คุยกับคนขับรถบรรทุกพ่วงหน่อยค่ะคือนายทองดีอายุห้าสิบปี
เขาบอกว่าผมมาจากอุดรผมจะเข้าท่าเรือแหลมชะบัง
ฝั่งผมมันเป็นไฟเขียวนะผมดูอยู่
แต่จู่กระบะออกมาตัดหน้าผมเฉยเลยผมเบรกแล้วหักพวงมาลัยหลบแล้ว
แต่มันไม่พ้นก็เลยกลายเป็นว่าชนกระบะ
แล้วก็ลากออกมาจนเป็นประกายไฟแบบนี้นะคะลองฟังเสียงคนขับรถพ่วงหน่อยค่ะ
ก็ชนเขาลากเข้ามานี่เลยหักหลบ ถ้าไม่หักหลบก็ชนกับไอ้รถย้อนสอนนี่อีก รถไอ้ขึ้นมาเนี่ย หักหลบ อ๋อเราเป็นไฟสัญญาณไฟเขียวเหรอ ครับผมเราเป็นสัญญาณไฟเขียวเรามาตรงเลย แล้วคู่กรณีเขาขับมายังไงฮะเขาขับ
ด้วยความที่พอมันเป็นแยกแบบเฉียงด้วยแหละส่วนหนึ่งก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุแต่เอ๊ะเรื่องของสัญญาณไฟ
อันนี้จริงสัญญาณไฟมันก็ชัดเจนอย่างที่บอกนะคะ
ตำรวจสพบทองเขาบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วตัวคนขับรถบรรทุกเนี่ยต้องมีการสอบเพิ่มเติม
จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ